ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าค่อนข้างเสียวสยองพอสมควรเหมือนกันนะคะ

ปกติเนี่ยขับรถมันต้องอยู่บนถนนใช่ไหมคะ
รถเมคันนี้ปีนขึ้นไปบนทางเท้า
ขึ้นไปไม่พอไปชนอัดก๊อปปี้ผู้หญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิตด้วย
คนขับบอกว่ารถเมย์นั้นเบรกแตกนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านบางกะปิค่ะ

รถประจำทางสายหนึ่งหนึ่งห้าวิ่งระหว่างสวนสยามสาธรณ์ของบริษัทกรุงเทพขนส่ง
ไปชนผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินอยู่บนทางเท้าหน้าตลาดบางกะปิ
จนหน้าเขาเนี่ยฉีกขาดกระโหลกศีรษะหลุดขาซ้ายหักผิดรูป

หลังเกิดเหตุนายสมจิตหม่อมพันธ์วัยหกสิบสี่ปีคนขับรถเมย์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาขับรถออกจากอู่สาธรณ์มุ่งหน้าไปยังอู่สวนสยาม
พอถึงที่เกิดเหตุมีผู้โดยสารภายในรถประมาณสิบคน
เขาเนี่ยจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่ที่สามแยกบางกะปิ
พอไฟเขียวปุ๊บเขาก็ออกตัวออกรถตามปกติ
ทีนี้จังหวะขับรถลงสะพานข้ามคลองแสนแสบ

เบรกมันขัดข้องจมเบรกไม่อยู่
ก็เลยพยายามที่จะหักเลี้ยวแล้วก็ประคองรถให้ไปต่อได้
แต่รถก็พุ่งเข้าไปชนคนเดินซื้อของบนฟุตปาดหน้าตลาด

เมื่อวานนี้ตำรวจงานช่างเครื่องยนต์ตรวจพิสูจน์กองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจจราจร
ก็มาตรวจสอบสภาพรถเมย์นะคะไปเช็คระบบเบรกเช็คน้ำมันเบรกที่กล่องบรรจุ
แล้วก็ตรวจที่บริเวณล้อหน้าด้านซ้ายที่มีคราบน้ำมัน
เขาบอกว่าเบื้องต้นระบบเบรกของรถเมย์ใช้การไม่ได้จริง
แล้วก็มีคราบน้ำมันเบรกไหลออกมาจากล้อด้านหน้าซ้ายด้วย
ส่วนขวดน้ำมันเบรกที่พบบนรถที่ว่าเห็นว่ามีหลายขวดเนี่ย
คิดว่าคนขับคงจะรู้แหละว่าระบบเบรกมีปัญหา
ก็เลยพยายามหาซื้อน้ำมันเบรกมาเติม
ส่วนเรื่องที่ว่า ถ้าเบรกแตกทำไมขับจากสาธรณ์มาไกลได้ถึงตรงบางกะปิเนี่ย
เรื่องนี้คนขับบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเบรกมันไปแตกตอนไหน
เมื่อกี้นี่ขึ้นไปทดลองข้างบนนะ
เหยียบเบรกแล้วเบรกมันจมมันไม่มีมันไม่มีแรงเลย แล้วก็มัน
แล้วก็ลงมาพอลงมาตรวจสอบข้างล่างเนี่ย

มันก็ ชี้ให้เห็นว่า ระบบเบรกล้อหน้าซ้าย รั่ว

ข้อหานายสมจิตหม่อมพันธ์คนขับรถเมย์แล้ว
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตและเสียทรัพย์นะคะ
ตอนนี้คนขับรถเนี่ยถูกนำตัวฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษแล้วด้วย
อันนี้ก็อยากให้หน่วยงานแล้วก็บริษัทที่รับผิดชอบ

นั่นสิฮะไม่น่าจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับ